ซึ่งตอนนี้ถูกให้ออกจากราชการแล้วนะฮะ

ไปไล่ชนรถเก๋งซีวิกนะครับที่ริมถนน

มีคนบอกว่าโอ้โหมันมีอีกหลายเหตุการณ์นะดาบตำรวจนายเนี่ยไปก่อเหตุเอาไว้เนี่ย

บุกไปอุ้มรอปภคนหนึ่ง
คือไปอุ้มเขาจะทำร้ายเขา
สุดท้ายเนี่ยเพื่อนรอปภเขาต้องออกมากัน ค่ะ

แต่ว่าวันนี้มันมีเรื่องราวของดาบตำรวจนายนี้เพิ่มเติมนะฮะ
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ

หนีผมนะเมื่อคืนพี่ก็รู้นี่ หนีอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าเมื่อคืนพี่ก็ไปหาเรื่องลูกน้องผม
ผมไม่ได้หาเรื่องมันจะมาตีตีรถผมเมื่อคืน
แต่พี่จะอุ้มไปอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่จะอุ้ม
ปิดเลยรถปิดเลยพี่ไม่ต้องไปวันนี้หนี

จากผม ตำรวจจริง อยู่ปทุมตำรวจจริงผมโกหก นี่ฮะ
สุดท้ายเจ้าของโรงงานเข้ามาช่วยลูกน้องเขานะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์คลิปนี้เนี่ย
ในคืนก่อนเกิดเหตุนี้เนี่ย ดาบตำรวจนายนี้ขับรถกระบะมาก่อเหตุวนอยู่หน้าโรงงานด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วอ้างว่าคนงานที่จะมาอุ้มเขาในวันรุ่งขึ้นเนี่ย
บอกว่าไปตีรถกระบะเขา คือตอนนั้นก็มาเคลียร์ไปรอบหนึ่งก่อนแล้วนะครับ

นี่เป็นคลิปที่มีผู้เอามาเปิดเผยนะครับหลังจากที่เห็นคลิปนะฮะที่เป็นคลิปบนถนนนะครับตอนที่ดาบอดิศรเนี่ย ขับรถกระบะไปไล่ชนรถเก๋งซีวิกสีขาว
รถเขาก็เสียหลักเข้าข้างทางเลยแล้วตัวเองก็ลงจากรถมา เดินถือปืนวนอยู่ลูกน้องเนี่ยถึงขั้นถือดาบขึ้นไปบนหลังคานะฮะ ค่ะ
สุดท้ายลูกน้องคนนี้ติดโควิดนะฮะ ตัวเองก็ต้องไปกักตรงกักตัวแล้วก็ถูกดำเนินคดี ใช่ค่ะ
แล้วพอมีคลิปต่างปรากฏเพิ่มเติมมาเนี่ยตอนนี้ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วในระหว่างการดำเนินคดีต่างนะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหไปก่อเหตุขนาดนี้นะครับ ผู้บังคับบัญชาก็เลยถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว ล่าสุดวันนี้ครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรเกรียงศักดิ์พินทุสรศรี ซึ่งเป็นทนายความนะฮะ
มาที่สพคลองด่านมากับผู้เสียหายแล้วก็พยาน
อันนี้เป็นคลิปอุ้มรอปภนะฮะในคลิปอุ้มรอปภนะครับมาให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมของตำรวจนายนี้
โดยรอปภผู้เสียหายในคลิปเนี่ย เขาชื่อนายสุวรรณอายุ สี่สิบสาม ปี
บอกว่าช่วงสายวันนั้นในคลิปมาเข้าเวรเข้าเวรเป็นรอปภตอนนั้นผมยอมรับว่าผมอยู่ในป้อม
ก็แบบหลับหน่อยนะครับ แล้วอยู่ดีเนี่ยดาบอดีศรมาถึงใช้ปืนจ่อหัวเลย
บังคับให้เดินไปข้างโรงงานแล้วรุมทำร้ายทำร้ายอยู่ยี่สิบนาทีกว่าตรงนี้นะฮะ
ตอนนั้นก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือนะครับ คือระหว่างที่ทำร้ายเนี่ยดาบอดิศรยังใช้มือเนี่ยทำท่าปาดคอ
แล้วก็เอามีดดาบสามุไร ของตัวรอปภเนี่ยคือนายสุวรรณเนี่ยเอาไปสองเล่มยึดไปด้วย แต่ว่าโชคดีมาก
ตอนนั้นมีคนอื่นเข้ามาเห็นก็พยายามมาช่วยกันห้าม คือดาบอดิศรสุดท้ายเนี่ยมาอ้าง

เขายืนยันว่าไม่ได้เข้าใจผิดแน่นอน
แล้วไม่เคยรู้จักเป็นงานส่วนตัวมาก่อนด้วย
ตอนนี้ได้ข่าวว่าดาบอดีศรถูกสั่งพักราชการแล้ว
แต่ก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัย
ตอนนี้เขาต้องลาออกจากการเป็นรปภที่โรงงานแล้ว เพราะกลัวว่าดาบอดิศรเนี่ยจะย้อนมาก่อเหตุ
ก็คือ ต่อยที่ท้องแล้วก็ผมก็นอน ที่พื้นแล้วเขาก็เตะแล้วเขาก็เอากระบองตีเราประมาณยี่สิบกว่านาที ดาบตำรวจเนี่ยบอกให้ไอ้คนนี้ไปเอารถกระบะมาเพื่อจะ พาผมไปราชบุรีหรืออะไรนี่แหละ ผมก็พี่ขอโทษผม ขอขอชีวิตคืออะไรประมาณนี้พี่คือตอนนั้นผม คือคิดหาวิธีที่ว่าทำยังไงที่ได้ออกจากตรงนั้น ได้จังหวะพอดีเขาถอยรถมาปุ๊บเขาก็ พาผมเดินไปผมก็เดิน
ครับนี่ฮะชื่อพีระ เดช นะฮะ บอ กว่าคืน ก่อนที่รปภจะถูกทำร้ายเนี่ย ดาบอดิศรขับ รถกระบะมาวนเวียนหน้า โรงงานใช่ เอาเข้าไว้ ได้แล้วก็ต้องโอ้โหน้องเขาคานอยู่ใต้ท้อง รถ ไม่ไม่เป็นเชือก
แล้วอ้างว่ารอปภเนี่ยนะขับรถกระบะสีขาวของตัวผู้จัดการเขาเนี่ย ไปตีรถกระบะของดาบอดิศร นี่ฮะจะมาเอาเรื่อง
ดาบอดีศรตอนนั้นพยายามล็อกคอลูกน้องของเขาแล้วลากออกมาด้วย
ระหว่างนั้นพนักงานโรงงานเนี่ยออกมาหลายคนแล้ว
เหมือนจะชักปืนออกมาพูดถึงขั้นว่าถ้าเข้ามาจะยิงนะ
พอดีจะมาจับยาอีกโรงงานหนึ่งนี่ครับ
คือเขาก็พยายามจะไปไกลเกลี่ยนะฮะสุดท้ายดาบอดีศรเนี่ยขับรถกระบะหลบหนีไป
นึกว่าจะจบไปแล้วในคืนนี้นะสายอีกวันหนึ่งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
รีบไปดู ก็เป็นภาพช่วงกลางวันนะฮะคือดาบอดีศรเนี่ยกำลังล็อกตัวรอปภ.
ตรงเนี้ยอยู่ท้ายรถกระบะ ก็เข้าไปห้ามอีก ดาบอดิศรก็บอกว่าเป็นตำรวจนะ
เดี๋ยวจะเอาตัวคนผิดไปดำเนินคดี นี่ฮะทางคุณพีรเดชเขาก็บอกอ่างั้นผมขอดูบัตรตำรวจหน่อย
แต่ไม่ยอมแสดงบัตรเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจในพื้นที่นะครับ
ส่วนเรื่องที่ดาบอดีศรถูกสั่งพักราชการหรือว่าจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
ได้ข่าวแล้วก็ดีใจนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าต้องระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น
ในการเข้าออกโรงงานแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเมื่อดาบอดีศรเนี่ยตอนนี้เนี่ย
แม้ว่าจะถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาก่อเหตุอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นยิ่งว่าช่วยกูด้วยมันจะอุ้มกูแล้วมันจะเอากูไปฆ่าแล้วเขาเห็นผมมั้ง
พี่ก็น่าจะเห็นผมพี่ผมคนเมื่อคืนอะคนเมื่อคืนอ๋อ ผมก็เลยวิ่ง
เดินค่อยเดินตามไปเขาก็เลยเข้าไปช่วยพี่เขาเลยครับเข้าไปบอกว่ายา
ผมไปแจ้งความไว้แล้วนะแล้วคุณจะมาจับอย่างนี้ได้ยังไงมาทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขอให้เขาแสดงตัวแต่ผมก็ยังคิดว่าเขายังไม่ใช่ตำรวจอยู่ดี
ตำรวจว่ายังไง เขาก็ผมให้ผมเมื่อคืนแล้วนี่บอกคุณให้ผมเมื่อไหร่
ไม่ได้ให้ผมผมเนี่ยจะถามคุณเป็นตำรวจเปล่าคุณเป็นตำรวจจริงก็ทำแบบนี้ไม่ได้
คุณจะเอาไปได้ไงแสดงตัวแสดงตัวผมพูดอย่างเดียวเขาถือแบบทำท่าครับ
มีอยู่คนเขาทำถือกระเป๋าก็ทำท่ายืนอยู่ขอบกระบะ
ตอนนั้นเขาไม่มีแต่เขายืนอย่างนี้แต่มีคนยืนแบบ
เหมือนระวังระวังผมก็เลยกลัวกลัว ผมก็
ตอนนี้พอผมเห็นให้ลูกน้องรีบถ่ายคลิปไว้เยอะ
เพราะว่าผมกลัวเพราะอย่างตอนคืนเนี่ยเขาเขาก็เอามือลงกระเป๋านี่แหละ
แล้วเขาก็บอกผมว่าถ้ามึงเข้ามากูยิงพวกมึงนะ

เดียวกันครับถ้าผมเจอแบบนี้อีกผมก็ต้องช่วยอีก

ทีนี้ช่วงกลางคืนที่ว่าดาบอดีศรจะเอาเรื่องลูกน้องของคุณพีรเดช
ไปตีรถกระบะเขาอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
คือเราได้คุยกับคนงานที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ
เขาบอกเขาไม่ได้ตีรถอะไรเลยนะฮะ
ตอนนั้นเขารวมกลุ่มกันอยู่หน้าโรงงานจริง

เตะตะกร่อกันอยู่อยู่ดีกลายเป็นว่าเอ้าตำรวจจะมาจับ
แล้วก็เจ้านายผมให้ผมเข้าเข้าบ้านก่อน ผมก็ไม่ได้เข้า เพราะว่ามีคนสามเออมีคนสามคนจะมาตีรถเขา ครับ แล้วก็ผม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
บอกว่าวันนี้ให้ผู้เสียหายกับพยานปากสำคัญ
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าผู้เสียหายที่เป็นรอปภเนี่ยพนักงานสอบสวนนัดสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
เป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาคมนี้
มีผู้เสียหายที่เป็นเยาวชนชายอีกสามนะฮะเป็นเยาวชนสามนะครับเป็นหญิงสองชายหนึ่ง
ที่ถูกดาบอดีศรเนี่ยอุ้มขึ้นรถทำร้ายร่างกายกำลังติดตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วจะพาผู้เสียหายทั้งหมดมาให้ปากคำอีกครั้งคาดว่าจะเป็นวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาคมนี้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวตามให้ต่อเนื่องเลยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะกรณีเยาวชนสามรายเนี่ยค่ะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่หอพักที่เยาวชนสามรายที่ถูกดาบตำรวจอดิศรกับพวก
เอาปืนจ่อหัวทำร้ายร่างกายอุ้มขึ้นกระบะคูเรียกไทยเงินห้าหมื่นเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายเยาวชนเขาบอกว่ามีเงินหมื่นห้าเนี่ยนะแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาเนี่ย
ทีมข่าวไปถึงห้องพักเลยนะคะแต่ห้องพักเนี่ยปิดเงียบไม่เจอผู้เสียหายทั้งสามราย
ทีมข่าวก็ถามไปที่พ่อของหนึ่งในผู้เสียหายคุณพ่อสุนันท์อายุสี่
คุณพ่อบอกว่าหลังจากที่ดาบตำรวจอดิศรอุ้มลูกชายพ่อไปเนี่ยสิบสามกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
กรกฎาคมตอนสองทุ่มดาบอดิศรเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านไปรื้อของไปทำร้ายร่างกายพ่อด้วยนะคะ
แล้วก็พยายามจะแสดงตัวว่ามาค้นยาเสพติดแต่มันไม่มีอะไร ไม่เจออะไร
แล้วหยิบเงินไปเงินสดที่วางอยู่ในบ้านสองร้อยยังหยิบไปนะคะ
พ่อบอกหยิบเงินสองร้อยแล้วก็หนีไปหลังเกิดเหตุเนี่ยพ่อไปแจ้งความที่สพบังพลี
วันที่ห้าสิงหาคมพ่อบอกว่าโอ้โหหลังเกิดเรื่องเนี่ยกลัวมาก
กังวลเรื่องของความปลอดภัยให้ลูกย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ
ดาบอดีศรจะมาทำร้ายพ่อกับลูกซ้ำอีก
ส่วนเจ้าของหอพักตรงนี้นะคะชื่อว่าในบอย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้เสียหายมาเช่าห้องได้เดือนเดียวเอง
แล้วก็มีชายชะกันบุกเข้ามาก่อเหตุจริงนะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าของหอพักเข้าไปทำธุระข้างนอก
คนเช่าคนอื่นไม่เห็นเหตุการณ์แต่ตอนกลับเข้ามา
เขาเห็นว่าเยาวชนถูกอุ้มขึ้นรถไปแล้ว
ส่วนวงจรปิดที่หอพัก มันจะลบออกไปอัตโนมัติทุกสิบวัน
เพราะว่าตั้งระบบเอาไว้แบบนี้ดูย้อนหลังไม่ได้คุณผู้ชม
ก็นับตั้งแต่วันที่เยาวชนสามคนถูกอุ้มขึ้นรถไป

มันเป็นวันที่มันย้อนไม่ได้ละสิบวันเขาลบทีสิบวันเขาลบที
หลังเกิดเรื่องอะค่ะตัวเจ้าของหอพักบอกว่า
ก็รู้มาว่าหนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่มาก่อเหตุ
ก็คือดาบตำรวจที่สพบังปู
เขาตกใจมากจริงนะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าของหอบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้น

แล้วก็จะดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่มาเช่าอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็ไม่เห็นแล้วเห็นแต่รถกระบะอะไรมาจอดแค่นั้นแหละครับ
แค่นั้นเองเพราะว่าผมผมผมผมเพราะผมก็ออกข้างนอกแล้ววันนั้น
ก็ไม่มีใครอยู่ครับเพราะออกจากบ้านกันหมดแล้วครับ
เพราะไปกับผมนี่แหละคนที่บ้านไปทั้งหมดเลย
ผมออกข้างนอกใช่ไหมผมกำลังจะออกขับรถข้างนอกแล้วก็
ก็เห็น ก็เห็นรถคันนี้กำลังจะออกข้างนอกเหมือนกันก็แค่นั้นเอง ซึ่งเด็กสองคนที่พักหอเรานี้ก็นั่งอยู่บนรถคันนั้นแหละ ถูกต้องไหมคะ ผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมพี่ อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่ เพราะว่าก็ตั้งแต่วันนั้น

ทีมข่าวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ

ก็บอกว่าเนี่ยก็เจอกับดาบตำรวจอดีศรเนี่ยบ่อย
เพราะว่าดาบอดีศรสั่งกาแฟกินประจำ

ดาบอดีศรก็เป็นคนเรียบร้อยนะ

สุขุมพูดเพราะไม่เคยเสียงดังโวยวายค่ะแม่ค้าขายกาแฟ
เขาบอกแบบนี้เนาะเขาบอกว่าก็ไม่เห็นเคยไปมีเรื่องขัดแย้งอะไร
กับใครแต่พอเห็นข่าว ว่าดาบอดีศรกับเพื่อนไปก่อเหตุตั้งหลายเหตุการณ์เนี่ย
ตกใจเหมือนกันนะคะเธอบอกว่าไม่คาดคิดว่าเขาจะไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ก็ใจดีนะคะเขาเป็นคนใจดี ค่ะ อดีศรนะนะ อ๋อเหรอแล้วเรียบร้อยสุขุมหรือเป็นยังไง
เป็นคนเรียบร้อย ใช่ไม่เคยเห็นแกก็เข้าเวรปกติแล้วก็ทำงานของแกปกตินะ
อืมมีเรื่องกับใครในโรงพักไหม ไม่มีค่ะ ไม่รู้ว่าการทำงานของเขาหรือเปล่า
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบอะค่ะแต่ที่แค่มองมองในอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
อะไรอย่างนี้ค่ะ อืมแต่แต่ละเหตุการณ์มันก็มีภาพมีอะไรบันทึกเหตุการณ์เอาไว้เนาะ
ก็บางคนดีกับคนนี้ไม่ดีกับคนนั้นมันก็หลายแบบหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้กำกับสพบังปูก็เลยบอกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยดาบอดิศรเขาก็ขยันทำงานนะ
ก็เป็นคนเงียบนะ ที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานของดาบอดีศรก็บอกว่า
ดาบอดีศรอารมณ์รุนแรงทะเลาะกับคนอื่นนอกสภ.บางปูเป็นประจำ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมแต่ละคนก็ให้ข้อมูลนิสัยส่วนตัวแบบไม่เหมือนกันจริง
บางคนบอกว่าเขานิสัยดีเรียบร้อยเงียบไม่เคยทะเลาะกับใคร
ก็บอกว่าไม่ใช่เขาโมโหอารมณ์รุนแรงทะเลาะกับคนอื่นเป็นประจำ
แต่ปัญหาคือไอ้ที่เคยไปมีเรื่องกับคนอื่นเนี่ยค่ะผู้เสียหายเขาไม่ได้ไปแจ้งความ เพราะพื้นที่เกิดเหตุ มันเป็นพื้นที่นอกสภ.ครับ บางปูแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องคนในสภ.บางปูเองก็ไม่รู้เรื่องว่าดาบตำรวจอดิศรไปทะเลาะอะไรกับใคร แต่มีการ
มีคำสั่งของผู้การจังหวัดสมุทรปราการสั่งให้ออกจากราชการ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนสพคลองด่านสพบางพลี
แจ้งข้อหาดาบตำรวจอดิศรและนายธนวัฒน์ผู้ก่อเหตุหลายข้อหาเลยคุณผู้ชม
นี่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไล่เรียงมาแบบนี้นะคะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นมีอาวุธปืนครอบครองไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตกันโชคทรัพย์รีดทรัพย์หลายเรื่องเลยค่ะ
จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปสั่งให้ออกจากราชการแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามข้อหาหน้าจอนี้เลยค่ะ
ก็ไปก่อเหตุไว้ที่ท้องที่อื่นเขาก็เลยถูกแจ้งความเอาไว้สองสอนอสองสพด้วยกัน
ใช่ค่ะก็เลยเนี่ยค่ะรวมคดีหลายคดีหลายข้อหาแบบนี้